สวัสดีครับมาเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับอากาศเย็นๆที่เราได้มีโอกาสสัมผัสกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับและทีนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรหลังจากที่หลายพื้นที่เจออากาศหนาวเย็นมาอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือโดยจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้คือบริเวณความกดอากาศสูงปัจจัย
ที่หอบเอาอากาศหนาวลมเย็นจากบริเวณทางตอนบนแผ่เข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรานะครับที่คุณผู้ชมเห็นเป็นช่วงเป็นตอนแบบนี้เนี่ยนะครับก็คือการแผ่เข้ามาเป็นระลอกระลอกนะครับนั่นก็หมายความว่าในแต่ละระลอกเนี่ยนะครับก็จะมีบทบาทแตกต่างกันออกไปนะครับขึ้นจากกำลังของความกดอากาศต่ำที่แผ่ลงมาในแต่ละครั้งคุณผู้ชมครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็พบว่าระลอกเก่ากำลังจะออกไปนะครับนั่นก็หมายความว่าอากาศนั้นจะ

ต่อเนื่องอาจจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายได้นะครับส่วนชาวเรือที่จะออกเดินเรือก็ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคลื่นยังแรงเป็นระยะระยะนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันนะครับในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแบบนี้และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ